สารภาพเลยว่าเกิดมาไม่เคยเจอจริง
แต่คุณเกิดมาแล้วเคยถูกบ่อย เคยถูกบ่อย

เราว่ารางวัลที่หนึ่งถูกยากแล้วนะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขหน้าสามตัวคละกันหกสิบสี่ใบว่ายากกว่า

คุณตำรวจผู้หมวดอุปถัมภ์นะคะ
ผู้หมวดโรงพักษ์สพเมืองระยอง
นี่คุณยิ้มแฉ่งแบบนี้เอาแมสออกได้ไหม

ซื้อทีสิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบห้าใบอย่างนี้นะ

คือเอาเหอะมันแสนกว่าบาทแต่มันคือมันถูกยาก

แต่ว่าคือปากไม่เห็นว่ายิ้มแต่ตายิ้มมาก

เลขท้ายสามตัวสองตัวสิ

เนี่ยร้อยตำรวจโทอุปถัมภ
พานแก้วรองสารวัตรสอบสวนโรงพักเมืองระยองนะคะ
งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า
แล้วเอาเงินมาขึ้นรางวัลที่ร้านนี้ที่เราพาไปนี่แหละค่ะ
เป็นร้านรับซื้อรางวัลเลขท้ายร้านนี้นะชัยแอนป้อมนะคะ เออเนี่ยค่ะ ครับ
ทีนี้เราไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ขอดูหน่อยได้ไหมคะผู้หมวดที่ถูกรางวัลเนี่ยค่ะ
ชุดนี้ได้ทั้งหน้าและหลังคุณ
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสองตัวคือห้าสามใช่ไหม
ถ้าเกิดเลขท้ายสามตัวไปออกเจ็ดห้าสามอีก
โอ้โหแม่เจ้านะคะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นเลขท้ายสองตัวเนี่ยใบละเท่าไหร่นะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยคิดไปคิดมาหักภาษีแล้วเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสี่
แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะสี่สิบเก้าใบถูกเลขท้ายสองตัวคุณ
ทีมข่าวต้องโทรไปคุยกับร้อยตำรวจโทอุปถัมภ์นะคะผู้หมวดอุปถัมภ์
เขาเล่าบอกว่าช่วงเช้า สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ขับรถจะกลับบ้านบังเอิญบังเอิญเต่าให้โชค
ไปเจอเต่าตัวหนึ่งคลานต้วมเตี้ยมอยู่จะข้ามถนน
ทีนี้ผู้หมวดแกก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปดู
เพราะกลัวว่าคนอื่นที่ตามมาเดี๋ยวจะเหยียบมันตายเอา
เขาก็เลยเอาเต่าตัวนี้กลับมาที่บ้านพักด้วย
พอดูบนกระดองเต่าเท่านั้นแหละจ้ะเห็นลายเป็นเหลี่ยม
นับไปนับมานับมาและนับไปได้
ห้าสาม คนจะ เออ คนมันจะถูกอะเนอะ
ต่อมาเขาก็เลยนำเต่าไปปล่อยลงคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ภาวนาขอให้ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลอะไรก็ได้ตอนที่ปล่อยเต่าลงไปในคลอง
พอรู้ว่าถูกสมใจเท่านั้นแหละค่ะ
สิ่งที่ทำสิ่งแรกคือนึกถึงเต่าแล้วก็ไปทำบุญ

เออจู่ก็มาเจอเนอะ

ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึง
อาศัยบุญที่สั่งสมมาด้วยนะ